ฟุตบอลหญิงกันบ้างนะครับสองทุ่มคืนนี้นะครับ
จะลงเล่นเกมนัดที่สองของรอบแบ่งกลุ่มเจอกับสวีเดน
เงื่อนไขของการเข้ารอบเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ
หวังจะเก็บแต้มให้ได้จากการเจอกับสวีเดนนะครับ
ในงานแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับ
หนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็เผยความพร้อมล่าสุดว่า
อาการบาดเจ็บนิ้วมือของวรพรบุญสิงห์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของสถิติเซฟมากสุดในรอบแรกของ บอลโลกครั้งที่แล้วนะครับ
ปี สองพันสิบห้า ที่แคนาดา แต่ว่า ในเกมแรกกับสหรัฐลงไม่ได้นะครับ
ตอนนี้อาการดีขึ้นมากน่าจะได้ลงเฝ้าเสาในนัดนี้
เจ้าตัวก็บอกว่าต้องระวังลูกกลางอากาศของสวีเดนที่น่าจะเป็นจุดนี้นะครับ

วิธีการเล่นของเขามันก็ไม่ต่างอะไรกันกับพวกอเมริกา

คิดว่าลูกโด่งนะแน่ค่ะเพราะเขาจะสูงแล้วก็
ทุกลูกขนาดว่าเจอกับชิลีที่ดูว่าตัวอาจจะใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่าเรา

ผู้หญิงนะครับธนีการแดงดาน้องสาวของมุ้ยธีรสินนะครับ
ไปเล่นในดิวิชั่นสองของสวีเดนกับสโมสรออสเตอร์ซุน
สัญญาตอนนั้นก็สามเดือนเมื่อปีสองพันสิบสี่นะครับ
ลงเล่นไปเจ็ดนัดยิงไปสามประตู
แล้วก็พาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ดิวิชั่นหนึ่ง
เธอก็บอกนะครับว่าจะนำประสบการณ์ในครั้งนั้นมาถ่ายทอดให้กับเพื่อน
เพื่อเป็นแนวทางในการรับมือกับสไตล์การเล่นของสวีเดนครับ
ก็จำได้ค่ะเพราะมันมันก็นานมาแล้ว
แต่ว่าก็รู้สึกว่าเราเองไปเล่นเราก็ถือ
ณตอนนั้นหมายเองก็สามารถทำผลงานได้ดี
อย่างที่บอกคือทีมสามารถขึ้นชั้นได้
แล้วเราเองก็สามารถยิงประตูให้กับทีม

ก็เอาเอาตรงนั้นแหละค่ะมามาถ้าได้รับโอกาสลงไปเล่น

แล้วก็ลงไปในสนามจะทำออกมาให้ดี
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขารูปร่างตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เราก็คงจะต้องจากที่เจอคือเราก็ต้องเล่นบอลกับพื้น

ก็หลีกเลี่ยงการปะทะคือออกบอลให้เร็วอะไรอย่างนี้
แล้วก็โค้ชเองก็มีแผนที่จะเตรียมเล่นแล้ว
ขณะที่มิลันดานะครับหรือว่าสุชาวดีนินธรรมลงศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยอเมริกันครับ

เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับทีมชาติไทยในห้องแต่งตัวนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นสังเวียนที่จะเจอกับสวีเดนคืนวันนี้นะครับ
จากภาพก็ดูครับลายมือของมิลันดาถือว่าเขียนสวยทีเดียว
นะครับ ก็หวังจะเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะครับก่อนจะลงสนามเกมสำคัญในคืนนี้ครับ
สถิติที่น่าสนใจก่อนเกมนะครับทีมชาติไทยไม่เคยเจอกับสวีเดนมาก่อนนะครับ
ขณะที่สวีเดนเคยเจอทีมตัวแทนจากเอเชียในฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกรอบสุดท้ายมาแล้ว สิบเอ็ด ครั้ง
เอาชนะไปเจ็ดเสมอสองและแพ้สองนะครับ
ซึ่งการเจอกับทีมจากเอเชียสองครั้งหลังสุดสวีเดนไม่ชนะนะครับ
แพ้ญี่ปุ่นไป หนึ่งต่อสาม ในเกมรอบรองปี สองพันสิบเอ็ด และเสมอออสเตรเลีย หนึ่งหนึ่ง ในรอบแบ่งกลุ่มปี สองพันสิบห้า นะครับ

สำหรับการเจอกันของไทยกับสวีเดนนะครับ
จะเริ่มเตะสองทุ่มตามเวลาไทย
มีข้อมูลเสริมนิดหน่อยในสนามที่เตะกันวันนี้นะครับ
คือเป็นสนามที่ไม่ค่อยถูกฉลกกับทางสวีเดนเท่าไห
แต่ว่าวันนี้แน่นอนมันมีผลต่อการเข้ารอบ
เพราะทั้งสองทีมก็คงจะวัดอะไรมากไม่ได้
แต่เป็นตัวเลขที่นำมาฝากให้น่าสนใจเฉยนะครับ